สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่เรื่องฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ

ออกมาแสดงความเชื่อมั่นนะคะว่า
โค้ชคนไทยค่ะก็สามารถพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จได้
เพราะว่าสามารถเข้าใจนักเตะแล้วก็ปรับตัวเข้ากับนักเตะได้ง่ายค่ะ
เจ้ามุยธุรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะคะ
ก็เปิดเผยหลังจากเดินทางกลับจากการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
ถึงประเด็นเรื่องตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการค่ะ

โค้ชคนไทยจริงแล้วก็มีความสามารถไม่แพ้กุนซือต่างชาติ
แล้วก็เรื่องของการสื่อสารรวมถึงการดวงใจ
ก็จะมีเหนือโค้ชต่างชาติด้วย

ยังสามารถรวมใจนักเตะให้เป็นหนึ่งเดียว
และพาทีมประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ
การที่เป็นคนไทยเองเนี่ยซึ่ง
ซึ่งเข้าใจนักฟุตบอล
แล้วก็อย่างโค้ชโตยหรือโค้ชโชคเนี่ยพี่โชคเนี่ย
ก็เป็นนักฟุตบอลอดีตนักฟุตบอลมาก่อน

เพราะฉะนั้น นักฟุตบอลเคารพในตัวของโค้ชโตยแล้วโค้ชโต้โค้ช พี่โชคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยทำให้แบบการทำงานร่วมกันเนี่ยมันค่อนข้างแบบไม่มีปัญหาอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ต่อกันที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ได้ร่วมกันหารือกับนายทัชพลกาญจนกูลนะคะผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ
ถึงความคืบหน้าของการหาพื้นที่สร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติเพิ่มเติมค่ะ
โดยการหารือนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เปิดเผยค่ะว่า
และการเคหะเองก็มีนโยบายสนับสนุนหน่วยงานทุกองค์กรรวมถึงกีฬาด้วย
ก็เลยนำเอานโยบายและแนวคิดมาเสนอเบื้องต้น
ซึ่งณตอนนี้นะคะมีสามแห่งที่สามารถดำเนินการได้
มีอยู่ย่านลำลูกการ่มเก้าแล้วก็บางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ขณะที่รูปแบบศูนย์ฝึกฟุตบอลนะคะสมาคมต้องการให้มีทั้งสนามฟุตบอล
สนามฝึกซ้อมแล้วก็ที่พักนักกีฬาอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมด
โดยคาดการณ์นะคะว่าเฉพาะศูนย์ฝึกค่ะจะต้องใช้งบประมาณประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท
ส่วนการสร้างสนามฟุตบอลแบบสเตดียมที่ทันสมัย
ต้องใช้งบประมาณประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ